ก็วันวันตรุษจีนแล้วนะคะ
เราจะพูดถึงปีชงกันหน่อย
วันนี้หลายคนอาจจะแบบเกิดในปีชง
เราก็เลยมีเคล็ดลับในการแก้ชงแบบง่าย
ตามแบบฉบับของอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลามาฝากกันค่ะ
อาจารย์ช้างนะเผยเคล็ดลับง่ายไม่ยุ่งยาก
ว่าวิธีแก้ชงปีนี้ก็คือ
ให้ไปฝากดวงกับเทพเจ้าไทยสวยเอี๊ยะ
ซึ่งชาวจีนเขาเชื่อว่าเทพเจ้าไทยสวยเอี๊ยะเนี่ย
จะช่วยคุ้มครองดวงชะตาของเรา
โดยปีนี้ค่ะเป็นเทพเจ้าองค์ที่สี่สิบแล้วนะคะ
โดยปีชงตรงก็คือผู้ที่เกิดปีรกาค่ะ
ส่วนปีที่ชงรองลงมาก็คือ
ปีมะเมียปีชวดและปีเถาะนะคะ
หลักหมอช้างแนะนำแบบนี้นะ
ให้ผู้ที่เกิดปีรกาไปไหว้ฝากดวง
ส่วนคนที่เกิดในปีนักศัตริย์อื่นเนี่ยจะไปไหว้ก็ได้
หรือจะแค่ทำบุญก็ได้ตามสะดวกเลย
ซึ่งสถานที่ไปไหว้ก็สามารถไปได้ทุกที่เลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวัดเล่งเนอร์ยี่สารเจ้าพ่อเสือ
หรือจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างประเทศ
เคล็ดนิดนึงก็คือตอนไหว้เนี่ยให้มองหน้าท่าน
แล้วก็บอกชื่อนามสกุลให้ตรงเป๊ะเลยนะ
แล้วก็ขอให้ท่านคุ้มครองดวงของเรา
แคล้วคลาดจากทุกภัยพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวง
ที่สำคัญไหว้แก้ปีชงแล้ว
อย่าลืมคุณผู้ชมอย่าลืมที่จะทำความดี
อย่าลืมคุณธรรมในเรื่องของความกระตันยู
การดูแลคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวในเทศกาลตรุษจีนด้วยค่ะ
เทศกาลตรุษจีนที่ใกล้จะถึงเนี่ยนะครับ
มันก็ยังเป็นเรื่องของความกระตันยูด้วย
ปีชงที่เราพูดคุยกันเนี่ยหลักมันมีแค่ปีเดียวเองนะครับ
ก็คือปีไก่ปีรากา นะครับ
ที่เหลือที่เราเห็นเขาแชร์กันมาไม่ว่าจะเป็นชวดมาเมียเถาะหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ก็เรียกว่าเป็นปีที่อาจจะมีข้อควรระวังที่แตกต่างกัน
ปีใหม่เนี่ยจะเป็นไทยสวยเอี๊ยะองค์ที่สี่สิบ นะครับ
ถ้าใครไปฝากดวงและเจอสถานที่ที่เขามีไทยสุเอี๊ยะครบหกสิบองค์เนี่ย

เราก็สามารถที่จะไปขอพรหรือว่าไปฝากดวงได้
เพราะว่าไทยสุเอี๊ยะเนี่ยเป็นเทพที่ทำหน้าที่ในการดูแลดวงชะตาให้กับมนุษย์โลก
อันนี้ก็เป็นวิธีแก้เคล็ดนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าช่วงนี้คนเขาไปกันเยอะมาก
ทางวัดเนี่ยวัดเล่งเนยี่อย่างนี้เขาก็มีประกาศผ่านทางโซเชียลนะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าคนที่จะต้องการไปแก้ชงเนี่ยสามารถแก้ชงได้ผ่านออนไลน์
เดี๋ยวนี้มันมีระบบออนไลน์นะคุณผู้ชมนะถ้าเกิดว่าใครที่เออไม่สะดวกไปถึงที่เนี่ย
ก็สามารถที่จะทำบุญผ่านทางออนไลน์ได้เหมือนกันนะคะ
อันนี้แล้วแต่ตามใครสะดวกก็ตามนั้นเลยนะคะ
เรื่องทำบุญทำทานมันมีความสุขส่งผลต่อจิตใจเนาะแต่